มาติดตามครอบครัวของคุณตั๊กบริบูรณ์นะคะ
อย่างที่รู้กันดีว่าครอบครัวของคุณตั๊กเนี่ยเป็นครอบครัวที่สร้างความสุข
ให้กับคนที่ติดตามในอินสตาแกรมอยู่ตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดเขาควงคุณภรรยาคุณเอลซี่นะคะ

มาร่วมงานอีเวนต์รับวันเด็กสดใสร่าเริงกันแบบสุดเลย

แต่เห็นเป็นแฟมิลี่แฮปปี้แบบนี้เนี่ย
พอถามถึงแพลนว่าจะมีน้องให้น้องบิลลิฟต์เมื่อไหร่
เจ้าตัวแล้วก็ภรรยากลับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
พอแล้วตัดสินใจปิดอู่ขอเลี้ยงลูกสาวคนเดียวเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
เรื่องน้องคือถามว่าอยากจะมีไหมก็คือ

เมย์เองก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีนอย่างนี้
เหนื่อยเหมือนกันนะฮะใช่
ต้องถามกับเมียเลย ไหวหรือเปล่า?

ให้ผมไปทำหมันฮะ เราเองก็กลัวเจ็บไง
ไม่เคยไปถามใครเลยนะแต่คิดว่ามันต้องเจ็บแน่
คิดว่าไม่น่าจะทำนะฮะเพราะว่ากลัวเจ็บครับผม
อ่ายืนยันนะคะว่าปิดอู่อย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องการทำหมันหรือไม่นะอันนี้ก็ต้องรอทางพี่ตั๊กบริบูรณ์พร้อมซะก่อนนะคะ
แต่ทางคุณภรรยาเนี่ยเขายืนยันแล้วพอแล้วแก่แล้ว
แต่จริงเนี่ยดูเมื่อสักครู่นี้ยังไม่แก่เลยนะ

เพราะว่าอะไรวิ่งตามน้องบิลลี่ไปโรงเรียนตลอดเวลาเลยอเลิศ
ตลอดน้องบิลิฟตอนนี้ก็มีพัฒนาการอยู่เรื่อย
มีความน่ารักให้เราได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรม
ใครอยากเห็นความน่ารักสดใสไปดูได้เลย